คุณผู้ชมคะมาดูขโมยขโจรอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
คราวนี้เกิดเหตุกลางตลาดสดเลยนะ

คือคนเขาก็ไปจับจ่ายซื้อของ
แล้วก็ซื้อหมูเอามาใส่ไว้ในตะก้าที่รถมอเตอร์ไซค์
แต่มีคนที่มือไม่ดีค่ะ
ฉกเอาไปต่อหน้าต่อตาเลย
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ด้วยนะคะ

ผู้หญิงคนที่เขาใส่เหมือนกับผ้ากันเปื้อนนะคะ

แล้วตะก้านี้มันผูกอยู่ติดกับหลังรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ช่วงที่เดินกันชุลมุนตรงนี้นะฮะ

ในมือเขาก็ถือถุงใส่ของอยู่สองถุงนะ
แต่พอมองซ้ายมองขวามองอะไร

ใช่คือคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเขาก็ไม่รู้หรอก
แล้วในตะก้านั้นมันมีทั้งถุงหมูสามชั้น
ถุงกุ้งแล้วก็ปลาหมึกสด
แต่ไอ้ที่หยิบไปเนี่ยเอาไปแต่ถุงหมูสามชั้น
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้
ก็ลงพื้นที่ไปที่ตลาดใหม่ชนบุรีค่ะ
ไปเจอนางสาวสุนีอึ้งสวัสดิ์อายุห้าสิบห้าปี

แล้วก็เป็นเจ้าของภาพจากกล้องวงจรปิด

ลูกค้ามาจอดมอเตอร์ไซค์หน้าร้าน

แล้วก็เดินไปซื้อหมูสามชั้นประมาณสามกิโล

ลูกค้าก็เลยถามเห็นถุงหมูฉันไหม

ที่ตะก้านี้มันหายไปทีนี้
ทาง คุณป้าสุนี
ก็เลยเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดู

แต่ก็ไม่ซื้อจู่ไปหิ้วถุงหมูในตะก้า

ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือเขามีหมึกมีกุ้งแล้วหรือเปล่า

ทีนี้แม่ค้าที่ตลาดใหม่ชนบุรีเนี่ย
เขาก็ฝากเตือนมานะว่าของหายบ่อย

แล้วก็ฝากไปถึงมิจฉาชีพด้วยว่าไอ้คนที่ทำแบบนี้

กว่าเขาจะหาเงินหาทองมาซื้อของได้เนี่ย
บางคนเขาต้องหาเช้ากินค่ำแล้ว
ในตลาดใหม่มีกล้องวงจรปิดทั่วตลาด

น่าจะจับตัวได้เร็วนี้แน่นอนนะคะ